ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme

ข้าวใส่ไข่ สดใหม่

เมื่อวานก็ดึงไม่เป็นคุณให้ใครใครทำก็ไม่รู้ไง
เมื่อวานใครทำก็ไอ้พีมทำให้ฉันไง
กลุ่มที่มีพี่หนุ่มพี่มดดำบอยปกรณ์ฮอตมากเมื่อคืนเต็ม

มีคุณบอยปกรณ์มีเกรทวรินทร
มีน้องมีอาร์ต
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะกลุ่มนี้นี่รับเฉพาะผู้ชายเข้าไปหรือเปล่า

ห้าทุ่มกว่าคือค่อยคุยได้ไหม

ประเด็นมันเลยตั้งกระทู้ไว้ก่อนว่าจะคิดจะคุยเรื่องอะไรกัน

คนอื่นของเราของเราไม่มีห้องตัวเองไง

เปิดสิ แต่ไม่รู้จะเปิดอะไรไง ฮะเปิด
รักครั้งแรกนะคะรักครั้งแรกของแต่ละคน

ให้เข้าไปคุยกันในนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เหมือนกับคุยในห้อง

แล้วก็เข้าไปคุยแล้วก็จะมีหัวหน้าห้อง
ในการควบคุมอะไรอย่างนี้นะครับ

แต่ว่าก็มีมุมบางมุมก็บอกว่า

มันกลัวลืมปิดไมค์ไงเธอ ข้อมูล
ของการข้อมูลหรือว่าโดนเอ่อ

นักแสดงก็เยอะมากแต่ว่าตอนนี้

สนุกไหมล่ะคุณแม่เห็นวันนี้มีของพี่ชอตนี่

ตอนแรกว่าจะขอคุณแม่สักเครื่องหนึ่งที่คุณแม่ได้มาหลายเครื่อง
ไม่ใช้ไงฉันไม่มีตัวฉันเองยังไม่เปลี่ยนเลย
แองจี้รถเมย์ซื้อเคสของแบบว่า

มันก็ให้ผู้ชาย ให้น้องให้

คุณหนุ่มกัญชัยจะกินต่อไป

คัญนะฮะ ฉี่ม่วง โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ฉี่ม่วง เออ
ก็เป็นภาพนะฮะที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาได้มีการนำเอามาลงนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอขณะที่รถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ขับนำหน้าเป็นรถกระบะคันนี้
แล้วก็มีรถขับตามหลังนะครับเห็นไหมฮะ
ซึ่งรถกระบะคันนี้เนี่ยนะครับติดตั้งโครงเหล็กนะครับ
เหมือนเป็นรถคอกอะกระบะคอกนะฮะเพื่อใช้ในการขนส่งนะครับ
จู่ฮะคนขับรถกระบะเนี่ยก็ชักปืนออกมาแล้วก็ข่มขู่นะครับ
ก่อนที่ผู้โพสต์นั้นจะประสานตำรวจนะฮะตามไปจับถึงบ้านเลยนะครับ
ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ตำรวจ คนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้
โทษนะคนที่ถ่ายคลิปนี้เขาเป็นตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อว่าพันธุ์ตำรวจโทษธิติวัฒน์ชาญชัยจิระโรธ
เป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรจังหวัดลำพูนครับ
โดยการที่เขาได้เปิดเผยนะว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามวันก่อน ระหว่างที่ตนเองเนี่ย
สมบูรณ์ชนที่แม่แตง นะครับแล้วปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยไปจอดรถ
ข้างข้างกับรถคันนี้นะครับปรากฏว่าพอไฟเขียวเนี่ยก็ออกตัวพร้อมกัน
แต่ปรากฏว่ารถของตำรวจท่านนี้ นำหน้าไป
ปรากฏกระบะคันนี้เขาเลยโกรธเหมือนไม่ พอใจนะฮะ ก็เลยขับไปข้างๆแล้วก็ชักปืนออกมาห้อยแบบนั้นอืมอืม
ตัวเขาเองก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นตำรวจแล้วเขาก็มีปืนด้วยนะ
แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะตอบโต้อะไรนะครับสุดท้ายเขาก็ประสานให้ตำรวจ ไปตามจับถึงบ้าน
เนี่ยแหละฮะ คือพอไปถึงนะครับก็ไปเจอนายศักดิ์นรงค์ห้วยหงทองครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็ไปเจอปืนด้วยนะครับที่ใช้ในวันก่อเหตุเนี่ยนะครับปรากฏว่าปืนนั้นเป็นปืนปลอม
โดยอ้างว่าก่อเหตุไปด้วยความคึกขนองนะครับแต่เนื่องจากดูแล้วมีพิรุษตำรวจขอตรวจปัสสาวะ
พบฉี่ม่วงนะฮะ ก็นี่ไงนะครับตำรวจก็เลย จับนะครับจับนะฮะ สรุปเมา
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้ว
ในพื้นที่ของสพแม่แตงเมื่อสองปีก่อนด้วย อืม ค่ะ ความกลางเป็นเหตุ อืม
เป็นไง ไปโควิดวันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบรายสำหรับผู้ป่วยรายใหม่กันนะคะ
หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ก็เป็นผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ หายป่วยแล้ว สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบหก ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่แปดสิบสองรายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการสามสิบแปดราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยสี่ ราย แล้วก็ สาม ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกันโรคอีก แปด รายค่ะ
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีแบบว่าเป็นเคสของ แพทย์ ของคุณ หมอของคุณ หมอใช่ไหม ฮะที่ติดจากคนไข้
ใช่ก็ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะชื่อคุณวีโรเอ็งเต็กตึงมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์
ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยนายแพทย์ปัญญาหานพานิชพันธ์ซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ สิบแปด ของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
หลังจากที่ติดมาจากผู้ป่วย ติดมาจากผู้ป่วยคลัสเตอร์กลุ่มงานเลี้ยงสังสรรค์โต๊ะแชร์
ใช่ที่เป็นข่าวขึ้นมาตอนนั้นโดยระบุว่าคณะกรรมการบริหารมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึง
ขอแสดงความเสียใจและไว้อะไรอย่างยิ่งแก่นายแพทย์ปัญญาหารพาณิชพันธ์ที่ปรึกษาและผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเองเต็กตึง
ระบุบอกว่าคุณพ่อผมเสียแล้วครับช่วงตีหนึ่งกว่าๆผมรักป๊านะผมรู้สึกมหัศจรรย์ที่ได้อยู่
ใกล้คุณพ่อทุกคนรักและก็เคารพคุณพ่อ ป๊าเป็นคนที่น่าทึ่งป๊าคือฮีโร่ของผม
ผมโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกป๊าขอบคุณที่ดูแลมาตลอด
สอนผมให้เป็นคนที่ดีน้ำตาไหลจนได้ขอให้ป๊าไปสู่สวรรค์นะครับ
ทั้งนี้ไทม์ไลน์ของนายแพทย์ปัญญาก็มีประวัติตรวจรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่คลินิกจำนวนสามรายด้วยกันโดยวันที่ยี่สิบแปดมกราคมในช่วงเย็น
ทราบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายที่สองมาตรวจรักษาที่คลินิกค่ะ
จึงทำการปิดคลินิกแล้วก็กลับมากักตัวทันที
ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าผลการตรวจนั้นไม่พบเชื้อ

วันที่สามสิบเอ็ดมกรามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคลั่นเนื้อคลั่นตัว

และในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อครั้งที่สอง
ผลก็ปรากฏออกมาว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เลยถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อนะคะที่หอผู้ป่วยเฉพาะโรคโรงพยาบาลมหาสารคาม
หลังจากย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

ซึ่งถือว่าเคสนี้ก็เป็นแพทย์คนแรกของประเทศไทย

ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้คนก็ส่งกำลังใจ

อย่างที่บอกว่าเขารักษาคนที่แบบผู้ติดเชื้อโควิดนั่นแหละ
แต่ก็ด้วยตัวเองก็มาเสียชีวิตอาทิตย์เดียวมั้งฮะ

ก็วันนี้ก็คนก็ร่วมมีแฮชแท็กที่แบบว่า
ร่วมส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวเขากันเยอะพอสมควร

สมมุติถ้ารับเชื้อที่ยี่สิบแปดใช่ไหมคะยี่สิบเก้า
ใช่ฮะยังไม่เจอเพราะว่าวันเดียวส่วนใหญ่จะตรวจยังไม่ค่อยเจอ
อย่างน้อยต้องประมาณสักสี่วันอะไรอย่างเงี้ยสี่ห้าวันไปแล้ว
แต่ก็มีที่เจอแบบบ้างอะสามวันอะไรอย่างเงี้ย

โอเควันนี้เราชนะเขาโอนเงินกันแล้ว สองพัน บาท
อุ้ยเว็บล่มเลยล่มไปแล้ว
วันนี้เราชนะเนี่ยเขาโอนเงินกันแล้วสองพันบาทเนี่ย
เขาจะแอปเข้าแอปเป๋าตังค์
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้โครงการเราชนะเนี่ยนะฮะ
ก็ได้โอนเงินสิทธิ์งวดแรกกันวันนี้

ประชาชนกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามที่ผ่านการคัดกรอง
เขาบอกว่ามีคนที่ไม่ผ่านการคัดกรองครับ
มีการรีแบบรีสิทธิ์ได้อีกรอบถูกต้องไหมฮะ

ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะเนี่ยเอาง่ายๆวันนี้คุณไปตรวจสอบซะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปตรวจสอบเราเชื่อว่าหลายๆคนคงจะตรวจสอบกันแล้วล่ะ คือเข้าไปสู่ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เราชนะ ดอท คอม ก่อนคุณ ต้องเข้าไปให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นปุ๊บคุณกอืมอือฮึ
ปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ

กดคำว่าสอบถามตรวจสอบสถานะ

จากนั้นก็ระบบก็จะแสดงข้อมูลการรับเงินสิทธิ์
เราชนะตลอดระยะเวลาโครงการ

จะเข้าทุกวันพระรหัสบดีนะฮะ

ทุกวันพระราชสบดีของแต่ละสัปดาห์

ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไม่ต้องรีบใช้เงินนะ

เงินพวกนี้ ใช้จนได้ถึง

โดยวงเงินที่เข้าผ่านแอปเป๋าตังค์น่ะ

เขาถามว่าเราเข้ากันได้ยังไงไปสแกน คิว อาร์โค้ด

ผู้ประกอบการต่างนะฮะ

ที่สำคัญคือไม่สามารถกด

คือโอนเข้าโอนเข้าแบงค์เลย
แต่คราวนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้

ที่กำลังจะพูดคือทำให้พ่อแม่หรือยัง

เป๋าตังเอาง่ายๆเข้าง่ายๆอย่างนี้ขอบอกเลยว่าเข้าหน้าหลัก G Wallet แล้วเรากดปุ่มเราชนะกด เข้าไปเลยนะอ่านข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขแล้วก็กดปุ่มว่ายอม ค่ะ
รับนะฮะระบุจังหวัดคุณจะต้องระบุนะระบุจังหวัดที่จะใช้สิทธิ์

ระบุพินเขาจะมีระบุพินก็คือรหัสของพวกเราเนี่ย
เพื่อยืนยันสิทธิ์หน้าจอก็จะขึ้นสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์
เนี่ยบันทึกอัตโนมัติให้เราเลยปรากฏว่าณวันนี้ เป๋าตังล่ม
เขาว่าอย่างนั้น คือวันนี้เอาเขาก็ไปดูกันที่ไหน
ไปดูกันที่โคราชโคราชนี่เซ็งเลย
เป๋าตังล่มเนี่ยนะฮะใช้เงินเราชนะไม่ได้สุดท้ายก็ต้องควักเงิน
สดจ่ายเองนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
คือวันนี้ประชาชนค่อนข้างจะตื่นเต้นบ้านเธอตื่นเต้นกันไหมแองจี้
ไม่คุณแม่เขาได้กันแล้วแหละเขาจบแล้ว

ตอนนี้เขาฟินแล้วคุณแม่สองพันใช้จ่ายไปแล้ว
สามารถใช้ได้ทันทีนะวันนี้คุณสามารถใช้ได้ทันทีเลยนะฮะ
พบว่าประชาชนเขามาใช้มาใช้กันเยอะพอสมควร
แล้วก็อย่างที่บอกกันว่าเฮ้ยกดย้ำๆเดี๋ยวเราก็ลองทบทวนสิทธิ์

พันไง เอาลุงล้มลุงล้มเลือดข้างในสมองนะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับผู้สื่อข่าว
รายงานว่าที่ศาลปู่ตานะฮะ
เจ้าพ่อวันนาเนี่ยอยู่ที่ไหนนครราชศรีมา
นะครับ นายเกษมอายุห้าสิบหกปีเนี่ย นำหัวหมูหัวหมูสามหัว
ทำไมน้ำหวานน้ำแดงสุราเป็นเครื่องเส้นไหว้ต่างเนี่ยมาแก้บน
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือแกเนี่ยเดินหกล้มจนเลือดข้างในสมองน้อง
พี่หนุ่มเธอต้องจำเอาไว้เผื่อเธอเป็นอะไรไปนะเพราะแต่เธอยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไร
นะครับคุณเชื่อไหมเขาเดินหกล้มจนเลือดข้างสมองเนี่ยเกือบต้องผ่า
เอาเตรียมไว้เลย แต่ลูกหลานเนี่ยเขาเชื่อว่าเอาละเว้ย
ไม่เสียแรงไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า ค่ะ
มาบนบานสารกล่าวบอกขอให้คุณตาคุณปู่เนี่ยหายจากอาการป่วยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
ไม่อยากให้เขาผ่าตัดนะฮะจากการสอบถามเนี่ยก็ไปสอบถามภรรยาคือคุณรัตดาเนี่ย
เปิดเผยว่าสามีเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุหกล้มขนาดนำกระบือไปเลี้ยงตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ฮะ
ซึ่งมีอาการเลือดไหลออกปากออกจมูกเลยนะซึ่งเขาบอกว่ามันโคม่าแล้วน้อง
คือออกปากออกจมูกแล้วอะนะจนในที่สุดไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลสูงเนินนอนรักษาตัวอยู่หนึ่งคืน เออ
อาการไม่ดีขึ้นหมอก็บอกทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีวะ ก็ ต้องผ่าตัดนั่นแหละ
หมอบอกวันนี้ช้อยส์เดียวคือต้องผ่าตัดนะฮะแล้วก็ทำยังไงทั้งคืนก็คืออย่างที่บอกว่าหมอเขาบอกส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาส่งไปปุ๊บ
จะต้องรอนอนดูอาการก่อนหนึ่งคืนใช่ไหมฮะ แพทย์ก็เลยทำเรื่องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้น
ก็คือโรงพยาบาลมหาราชถ้าสมมุติจะพูดถึงโคราชนครราชศรีมาเนี่ย
โรงพยาบาลที่ใหญ่ของเขาคือโรงพยาบาลมหาราชก็ไปตรวจเอ็กซเรย์พบว่ามีเลือดข้างในสมองจำเป็นจะต้องผ่าตัด
ค่ะ อืม นะครับ ลูกหลานก็เอาแล้วเว้ยคำว่าผ่าตัดของเขานี่คือเรื่องใหญ่มากนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องใหญ่หมดเลยลูกหลานก็เลยเอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
จำได้ว่ามีสารอยู่สารหนึ่งอ่าก็เลยไปบนบานกับสารปู่ตาอืม
เจ้าพ่อวันนา ก็บอกว่าขอเถอะขอให้เขาหายป่วย แปลกฮะ ทำไมครับ
จากนั้นอาการค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยแล้ววันไหนดีที่สุดคุณแม่
กูก็ไม่ได้เป็นลูกเป็นหลาน ต้องโทรศัพท์ไปถามหรือเปล่าว่ะ
พ่อวันนาคือใครคุณแม่ แองจี้มึงเขียนสคริปต์ถ้ามึงมาถามว่าพ่อวันนาคือใครก็
มึงไปตาย หนูเห็นข่าวอื่นคุณแม่หาข้อมูลให้หนูเพิ่มได้เลย
อันนี้ยังไม่รู้เนี่ยสามวันน้อง ไปตรวจไปเลือดข้างหาย อืม อืม อืมอืม
วันแรกไปเอ็กซเรย์โรงพยาบาลมหาราชนี่คือใหญ่จำได้ไหมว่าเราเราเราสังเกตว่าตอนน้ำท่วมน้ำท่วมที่เขาบอกว่าจะต้องแบบว่า
ช่วยโรงพยาบาลมหาราชเพราะโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยใหญ่ที่สุดของโคราชแล้วนะ อืม
คุณคิดดูว่าสามวันไปตรวจอีกครั้งไม่มีเลือดข้าง ไม่มีเลือดข้างเลยหมอบอกอ้าว
กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะกลับบ้านออกจากโรงพยาบาลอุ้ยอาการปกติเลย
ออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บก็เลยพากันนำหัวหมูเนี่ยสามหัวมาแก้บนนะฮะ
สำหรับคนก็ถามว่าสารปู่ตาเนี่ยเจ้าพ่อวันนาเนี่ยเป็นสารอะไร
ซึ่งบอกแล้วเป็นสารที่อยู่ข้างทางเข้าหมู่บ้านเขานั่นแหละนะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขานับถือเขานับถือเลยเชื่องในเรื่องแค้วคลาดปลอดภัย
จะเดินทางไกลไปต่างประเทศภายในประเทศอะไร
ก็ต้องมาไหว้กันก่อน หรือ แล้ว นั่นม้าเหรอ นั่น ม้าใช่ไหม ช้าง กับม้าใช่
หนุ่มถามแองจี้ไปนั่งคุยเล่นกับสองคนฉันอ่านให้จบก่อนนะ
แบบไม่มีอะไรทำก็นั่งคุยเล่นกันไปสองคนผมสงสัยไม่ได้ผมอยากรู้นั่นม้าหรือเปล่าใช่ไหม
ไปคุยกันสองคนป่ะนะไปเล่นกันไปเธอชวนกันคุยเล่นไปก่อนนะ
ทำไมม้าตัวใหญ่กว่าช้างอีกอะ ม้าตัวสูง อันนี้หนูไม่คุยด้วย อะคุยกันไปนั่งคุยเล่นกันไป
แต่ม้าตัวใหญ่พอกับช้างจริงไหม เออแต่ม้าตัวใหญ่
เธอไม่เคยเห็นร้านเขาขายกันเหรอเขาก็ขายกันอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ
ม้าต้องตัวเล็กกว่าสิ ม้าต้องตัวเล็กกว่าช้างสิ ฮะ
คำถามที่มันมีปรัชญามากกว่านี้มีไหม คำถามที่นั่นมันปูนปั้น
เขาไม่ได้เอาช้างจริงจริงมาโล่โซ่ล่ามเอาไว้นี่เออเออเออ
ผมผิดเอง เออ แม่ ยังฉันต้องยืดอีกสองนาทีนะฮะปรากฏว่า เขามีอาการ เสร็จยัง
อยากเล่าอีกไม่ได้ป่วยอะไรอีกคะอันนี้ คนที่ป่วยแถวนั้นมักจะเชื่อสารนี้กัน
ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่จะเป็นไปตามที่บนนั่นแหละก็ปรากฏว่าเขาก็บอกเป็นเรื่องแปลกที่คนพูดกันเยอะเหลือเกินว่า
สารปู่ตาเจ้าพ่อวันนาเนี่ยเป็นสารที่คนพูดถึงกันเยอะตอนนี้นะฮะ โอเค อืม นะ
เมื่อวานนี้ คุณเองเนี่ยเข้าไปในคลับเฮาส์ นะครับแล้วคุณก็ไปอาละวาดเขาไว้
คนนี้พูดเยอะมากเลย มีแต่ มีแต่คนกลัวมดดำทั้งนั้นเลย ไปอาละวาดใครอะ ไม่
พี่ไปอารวาสใครไหนเล่าก่อน ไม่ก็คือห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องที่เอ่อ
อย่างที่บอกมีน้องนนท์มี บอยปกรณ์ มีหลายคนอย่างเงี้ย
แล้วก็เข้าไป เสร็จปุ๊บเข้าไปเนี่ยคือทุกคนกำลังพูดกันด้วยความสุภาพอะ เออ สาม นะ ค่ะ

อย่างเงี้ย คนก็ตกใจดิ เพราะคนก็

แล้วพอถามบอกเพราะพี่มดดำคะหนูถามพี่มดดำถามแค่เนี้ยเหรอ ไม่รู้จะถามอะไรอะ เจ๊อย่าวีนเนี้ย อ๋อเหรอ โอ้ด่าเขา
เลยเนี่ยน่ากลัวมาก โอ้วันนี้เข้าไปใหม่ไหมเชิญเข้าไปใหม่ไหม หนุ่ม
ฉันน่ะน่ากลัวแบบต่อหน้า
เธอน่ะมันน่ากลัวแบบร้ายลึกหนุ่ม
อย่างฉันน่ะมันน่ากลัวอย่างนี้มันไม่อมหิต

กัญชัยใครน่ากลัวกว่ากัน อ๋อก็ เดี๋ยวให้ ให้ สมาธิ แล้วดึง โอ้ อ๋อฉันกล้าพูดเลยว่ากัญ ชัย โอ้ โห กัญชัยเนี่ยถ้าสมมติร้ายทีเนี่ยถึงลูกถึงคนเธอ อย่างฉันเนี่ยร้ายร้ายร้ายร้ายแล้วจบนึกออกไหมล่ะอืม เออ โอ้โห เออ เชื่อนี่ไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเขาไปเชื่อนะ

อยู่ในจอทีวีอย่าไปมีเรื่องเจอหน้าก็ยกมือไหว้ซะนะลูก นี่ไงดารารุ่นใหม่ที่ก็สอนอย่างนี้หนู
หนูไม่ต้องไหว้พี่พี่ไม่ได้น่ากลัวนะหนูหนูทักทายพี่ปกติ
งานแต่ง เดี๋ยวกลับมา แซ่บเขาบอกอย่างนั้น
สนับสนุนโดยบีไนท์สบู่ฟรุตคอลลาเจน
เพื่อผิวหน้าและตัวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
แหมหลังจากที่เมื่อกี้พี่หนุ่มพูดไป
บอกว่าเปิดโหวตปั๊บโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านน่ารักเหลือเกิน

ว่าแบบเชื่อใครมากกว่าระหว่างคุณหนุ่ม

ทะเลาะกับแม่มดดำโดนด่าวันเดียวจบ
ทะเลาะกับพ่อท่านกัญชัยคุณอาจจะหมดอนาคตไปเลย มีคนเขียนบอกแบบนี้ โอ้
ไงดูยังไงอะ ต้องกดเข้าไปนี่หรือเปล่าคะ กดเข้าไปดูสิ แต่คนอื่นๆเนี่ยนะ
บอกว่าเชื่อพี่มดดำหมดเลยนะ ชบแหมกับพี่อะ มี

น้องคนนี้ชุติมาเชื่อพี่หนุ่มน้องตูนทิชาเชื่อพี่หนุ่มสองคน อ่าแล้ว บอกเหตุผลไหม
ก็ยังมีอีกคนนึงช่วยพี่หนุ่มหน่อยไม่มีใครเชื่อเลยอะ
น้องธนิสาเชื่อพี่หนุ่มบวกหนึ่ง
สามคนนี้ช่วยส่งมาหลังห้องให้พี่หน่อย
พี่จะส่งหมวกของพี่ไปให้

แต่ฉันน่ะกัดแล้วปล่อย
มาแว้งฉันกลับฉันขอตั้งเขาว่าน้องแหวง ชื่อนี้ได้ตั้งแต่สมัยทำรายการ

ตองบอกว่าทั้งน้องมดดำและหนุ่ม

อีกคนเป็นงูพิษอีกคนเป็นตะขาบพิษ

เจอนุ่มเจอกัญชัยเจออะไรพวกแบบว่าโอเค

แรกนะ เด็กรุ่นใหม่
หนูก็พูดใครมาเชื่อหนูแต่พี่มดดำพูดทีนึงคนเชื่อครึ่งประเทศ
ตอนนี้หนูโทรไปเช็คนะ วัดที่ตะบนเพลนะคนคิ้วเคาะ

ต็มแล้วนะ จอง จองที่จอดกันแล้วนะจองลง ที่เลย
พระด่ากูแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละ อันนี้ได้ด้วยเหรอ

ไหนอะอะไรคะอ่านไม่ได้
อ่านออกไม่ได้ เห็นอันเดียวกันใช่ไหม

ฉันถามจริงเถอะจะทำรายการสองสามรายการ

ตกตกเย็นเนี่ยมันคือระบายอารมณ์ก่อนกลับบ้านใช่ไหม ฮะ ไม่หรอก

แต่คืนนี้ดิคืนนี้สนุนมากเคยดูแขเนี่ย

คนที่เขากลัวเขากลัวเธอ

ฉันว่าเธอไปใส่ผ้าเหลืองแล้วอยู่ตามโบสถ์ดีกว่า

บอกว่าพี่หนุ่มซื้อเสียงด้วยหมวก

ตัวแสบก็มีการโพสต์ภาพของน้องหมานะคะเพื่อติดตามหาเจ้าของอะนะคะ
ก่อนหน้านี้รวมถึงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลซะหน่อย
หมาพันทางสีดำอายุราวสามปีเพศเมีย
หลังจากถูกคนใจบาปทำร้ายโดยใช้มีดเชื่อถลกหนังจากแผ่นหลังต้นคอยาวถึงหาง
เป็นแผลเวอะหวะเลยแต่ว่าตอนนั้นน้องยังไม่ตายแล้วก็วิ่งไปหลบตามบ้านเรือนของชาวบ้าน
ร่วมกับนายสมชายนะคะก็เป็นประสุทธิ์จังหวัดนครพนม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองนครพนม
เพื่อที่จะติดตามหาเจ้าของน้องหมาแล้วก็เร่งตามหาคนผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่แบบโหดร้ายภายหลังเนี่ยทราบว่าเจ้าของน้องหมาคือนางสาว
วันนิสาอายุสามสิบสี่ปีก็มีอาชีพขายข้าวแกงนะคะล่าสุดน้องหมาตัวดังกล่าวก็อย่างที่บอกไป ว่า สิ้นใจแล้วอืม อืม
เฟรนชิพนครพนมก็เปิดเผยบอกว่าผู้ใจบุญที่พบเจอน้องหมาได้ช่วยเหลือ
แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์นครพนมโดยจ่ายค่ารักษาให้ หนึ่งพัน บาท
ส่วนสภาพที่เจอน้องหมานั้นมีร่องรอยคล้ายกับว่ามี ใช้ของมีคมเนี่ยเชื่อดชำแหละแล้วก็ถลกหนัง
ตั้งแต่สันหลังต้นคอยาวถึงหางซึ่งคาดว่าคนก่อเหตุพยายามจะเชื่อดเพื่อนำไปปรุงเป็นเมนูอาหาร

ไม่ได้มีบอกไว้ว่าชื่อน้องหมาอะไร
จริงชื่อไอ้ฟลอยเป็นตัวเมีย

คือคือคนใจร้ายไงคือจะกินมัน
คือมันเป็นหมาของที่เจ้าของชื่อหนูแดง

ฟอยเนี่ยมันจะเหมือนอยู่ในบ้านเป็นชุมชนอะ

หมาตัวหนึ่งเนี่ยมีพลเมืองดีคนหนึ่งชื่อคุณจิ๊บเนี่ย อืม
ลงคลิปมาว่าเป็นหมาตัวนี้ถูกชำแหละ

ผ่าคุณคุณลองยืนสี่ขาอย่างนี้นะ

ฉีกคือฉีกหนังมันออกอะ

หมา ดำอะ เนาะทางก็มี การประสานงานกันสองคนนี้

เชื่อว่าน่าจะถูกทำให้สลบ

เดินไปหาขอความช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ย

โอ้ยสงสารน้องเนอะ

ใจร้ายใจร้ายคนทำนี่ใจร้ายมากเลย

ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเป็นสาวไลฟ์บุกงานแต่งสามีฮะ
โชว์ทะเบียนสมรสกลางงานเลยว่านี่

เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน

ฝ่ายผู้ถือทะเบียนสมรสก็บอกนะฮะ
แล้วก็หัวใจของคนสองคนก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเช่นกัน

เหตุสุดเดือดเป็นคลิปที่แชร์ว่อนในโลกออนไลน์ของวันนี้เลยเมื่อ
ระหว่างบุกไปงานแต่งของผู้ชายที่เธออ้างว่านั่นแหละคือสามีของเขา โดยในมือนาง อันเนี้ยจะถึงตัว
ถือทะเบียนสมรสอยู่ในมือโดยสถานที่ที่เธอเข้าไปเนี่ย
อยู่ในงานซึ่งมีการพูดว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้ใหญ่จาก

แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสขายอยู่ งงมาก
ให้เธอเนี่ยออกไปจากงาน แล้วก็ไม่ได้เชิญนะฮะไม่ใช่แขกของบ้านนี้
ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะโพสต์ลงเฟซบุ๊คว่าตอนนี้ไม่มีความปลอดภัยใน ชีวิต ตอนนี้แขกร่วมงา
มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยข่มขู่ให้ลบคลิปโดยคลิปดังกล่าวเนี่ย
ได้ มีการ แชร์ เยอะมาก เลยนะฮะตอนนี้ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ ให้สิบตำรวจเอก ศรัณยู หนูแก้ว กับนางสาวอรทัยจันโท

ฝ่ายเจ้าสาวเขาออกมาพูดแล้วเมียหลวงเนี่ยเข้ามาเปิดใจ
เขามาเปิดใจหลังจากถือทะเบียนสมรสไปบุกงานแต่งเอาจริงก็คือ
ถ้าใช้แล้วก็คือสามีของเขาเนี่ยนะฮะถึงขนาดว่าโอ้โหลั่นถึงขั้นแต่งเนี่ยมันเกินไป
คือมีคนเนี่ยได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามีของตนเองเนี่ย
นางกล่าวอย่างนี้นะทำให้ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นไปในเรื่องอย่างล่าสุดเขาเปิดเผยอย่างนี้ตนเป็นเมียจดทะเบียนอย่าง
มีลูกสาวด้วยกันสองคน ลูกสาวคนโตนะเมย์อายุสิบห้าปี
คนเล็กห้าปีคือสิบห้าขวบกับห้าขวบอะ
ซึ่งรู้มานานแล้วแต่ก็คือเขารู้อะแต่ถึงขั้นแต่งงานอะ
สำหรับนางมันบอกมากเกินไปซึ่งเมื่อวานเนี่ย
กลับมาจากบ้านตอนเที่ยงคืนตื่นมาสามีบอกว่าจะไปเข้าเวรนะ จะไปเข้าเวรนะ
ตนก็บอกแน่ใจนะว่าจะไปเข้าเวร นะฮะ
ทำอะไรคิดดีดีตัดสินใจดีๆเพราะได้ข่าวว่าสามีเนี่ย
คบกับผู้หญิงคนอื่นอยู่โดยผู้หญิงเนี่ย
เป็นแฟนเก่าของญาติสามีสามีเลยไม่บอกว่าใครที่บ้านที่บ้าน
ไม่มีใครรู้ผู้หญิงก็ไปคุยอวดไปว่าจะแต่งงานแล้วนะ
ปรากฏว่าไอ้งานแต่งงานไปเข้าหูนางอะ ไปเข้าหูนางระแคะระคาย
นางก็เลยเนี่ยไปแอบดูไปรอดูแล้วในที่สุดก็มีงานจริงด้วย
ก็มีงานที่แบบว่างานแต่งคือเกิดขึ้นมาจริงด้วยล่าสุดนะฮะ
วันนี้ข่าวก็คือนางก็บอกว่าจะฟ้องแล้วล่ะ
วันนี้คือ ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
ก็บอกว่าภรรยาหลวงเขาวันนี้เขาบอกว่าพร้อมทนายความเนี่ย
ก็เข้ายื่นฟ้องเรียกค่าทดแทนฝ่ายหญิงที่ทำพิธีแต่งงานกับสามีเนี่ย
ก็คือแบบว่าเหมือนกับเขาอยู่ของเขามามีลูกมีอะไรอย่างนี้
ขอรับราชการ คนคนที่ที่พาไปอะคือแม่ของสามีด้วย แม่ผัวเป็นคนพาตัวเมีย จริงเหรอ

แล้วที่สำคัญผัวเนี่ยเป็นตำรวจ

อาจจะถึงขั้นแบบ ออก จากออกจากราชการ ได้เลยนะ ตอนนี้จะเริ่ม ค ถูก

คนที่คนที่ถือทะเบียนสมรสก็ต้องเรียกว่าภรรยาหลวงใช่ไหม
ภรรยาหลวงเนี่ยเขาไปเรียกค่าทดแทนฝ่ายหญิง
ทำพิธีแต่งงานกับผัวเขาหรือสามีเขาเนี่ย
อ้างว่าโดนขู่หลังบุกไลฟ์จะปล่อยคลิปลับนะฮะ
ชี้เคยส่งหนังสือเตือนไปแล้วเขาบอกเขาเคยส่งหนังสือเตือนไปแล้วนะ
ก็คือคนเนี่ยก็ได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่ง
วันนี้ตอนประมาณสักสามโมงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
นายอนุสรณ์อสุรพงศ์ทนายความพร้อมด้วยนางสาวจอยภรรยาหลวงเนี่ย
เขาเดินทางไปยังสารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวที่จังหวัดชายนาฏเลยฮะ
เขาไปทำเพื่ออะไรเพื่อดำเนินคดีเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายหญิง
ที่ทำพิธีแต่งงานกับสามีเขาที่ยังไม่ได้อยากขาดกันเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายเมียหลวงบอกอย่างนี้วันนี้มายื่นฟ้องเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายหญิง
เรื่องอื่นเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องยังไม่ได้ฟ้องนะยังไม่ได้จัดการอะไร
ส่วนทางฝ่ายสามีก็ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน
เพราะที่ผ่านมานางก็บอกนางปล่อยมาตลอดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ถ้าเขากลับมาขอคืนดีก็ยากผู้หญิงเราในงานแต่งวันนี้
รู้สึกเหมือนเขาอะไม่แย่แสเราแล้วไม่รู้ไม่รู้จะยังไง
เราก็ตัดตัดตัดเราแล้วเหมือนเขาเราตัดเราแล้วแหละนะ อืม
เอาง่ายนะก็บอกว่าไปที่งานเขาเนี่ยยังบอกว่าเรามาทำไม
คือก็หมายถึงว่าคนที่แต่งงานเขาบอกมาทำไมเขายังบอกให้เราออกจากงาน
ความรู้สึกดีคงไม่มีเหมือนเดิมแล้วล่ะ ทั้งที่ให้โอกาสเข้ามาตลอดต่อไป
ก็ต้องสู้กันไปสามคนแม่ลูกปลอบใจให้ลูกเขาเข้มแข็ง
และจะอยู่ที่บ้านพ่อแม่สามีต่อนางก็จะอยู่ที่บ้านพ่อแม่สามีต่อไปนะ
เพราะว่าอยู่มานานแล้วก็เหมือนพ่อแม่ลูกกันจริงก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคนอื่นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อเช้าสามีติดต่อเข้ามาโทรมาบอกว่าช่วยอะไรหน่อยเถอะ
ช่วยลบโพสต์ออกหน่อยเถอะนะลบคลิปซะแต่ตนเองอะไม่ลบนางบอกนางไม่ลบนะครับ
การที่ขู่ว่าจะไปปล่อยคลิปลับไม่รู้สึกกังวลเลยมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เป็นเรื่องของคนในครอบครัวเดียวกันไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะ
นางก็บอกอีกว่าเมื่อคืนเขาก็บอกว่าเขาจะไปเข้าเวรนี่
จะไปเข้าเวรตอนเที่ยงคืนจริงอะตัวนางเองนางบอกนางรู้สึกระแคะระคาย
เรื่องงานแต่งอยู่แล้วจึงบอกไปว่าคุณตัดสินใจดีแล้วนะ
นางบอกมาบอกว่านางถามว่าเลยคุณตัดสินใจดีแล้วนะ
คิดดีแล้วนะ การที่คุณจะทำอะไรคิดดีนะ
แล้วอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าแม่ของสามีเนี่ย เป็นคน พาไป เป็นคนพาไป
เดี๋ยวขอดูตอนที่เอ่อเมื่อกี้เข้าไปเข้าไปที่บ้านอีกทีได้ไหม
ตอนนั้นมี ตอนที่ไปเจอใช่ไหมคะทีแรกเหรอ?

ฟังเสียงหน่อยดิ เอาสิ

คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ เชิญครับ เชิญครับ

ก็ไม่ได้ พ่อว่ายังไง เอายังไงก็ได้

เชิญครับ เชิญครับคือไม่ข้องแขกของบ้านนี้

ซึ่งผู้ชายวันนี้ไปบอกนางที่นางโกรธ
นางบอกว่าผู้ชายอะ

แล้วที่ที่ผมถ้าฟังอยู่เนี่ยผม
รู้สึกเหมือนกับลูกเขาไปด้วยซ้ำด้วยนะ

ลูกสาว น้องผู้หญิงเหรอ ใช่ไหมเพราะได้ยิน
เสียงชื่อเสียงแม่เรียกชื่ออะ

แต่ได้ข่าวระแคะระคายมาแล้วล่ะว่ามีงานแต่งงาน
ก็ไม่รู้มันจะมีจริงปรากฏไปปุ๊บ
เขาบอกเลย ก็เจ้าสาวก็ไปบอก

ว่าตัวเองจะแต่งงาน แสดงว่าเขาอยู่ใกล้กัน

อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าก็เลยบุกไปอะแหละ

จะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าไปบ้านถูกหรือเปล่า

เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
ว่างั้นนะครับไม่คิดว่าเขาจะแต่งงานจริง

ตรงนี้ตนรู้สึกตกใจแต่
เขาบอกว่าเขาพยายามควบคุมสติ

เขาไล่ให้เราออกจากบ้านงานอย่างเดียวเลย

ใช่ว่าไอ้เข้าห้องน้ำยังเข้าใจนี่คุณไปแต่งงานอะ
แต่ก็บอกขอให้แต่งงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเคลียร์ได้ไหม

แต่ว่าเขาภรรยาหลวงเขาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไง
เขาจดทะเบียนสมรสอะ

เขาขอให้แต่งงานให้เสร็จก่อนแล้วเขาจะปล่อย
เดี๋ยวแต่งให้เสร็จเดี๋ยวจะปล่อยผู้ชายแล้ว

ผมมาเข้าไปดูในเพจของเขา

มีหน้าที่การงานที่ดีอะแต่ในนี้เขาไปดูเขาบอกว่า ตัว

ก็จะร้องหาแต่ผู้หญิงคนใหม่ตรงนั้นเลย

ผู้หญิงก็จะเข้ามาตอบบอกว่าเออไม่ไปไหนแล้วอะไรอย่างนี้

มาตั้งกับชื่อตัวเองรวมกันอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็ แล้วก็ตัวผู้หญิงเอง โรแมนติกไปอีก
ก็เหมือนแบบ รักมากอะรัก

ไม่ใช่เขาเขาเป็นพนักงาน

ฉันก็นึกว่าเป็นเจ้าของร้านทอง อ๋อ ต้องตามต่อแล้วค่ะพี่เมย์เนาะ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย

อะกลับมากันขอบคุณวีกิฟต์นะฮะนี่ ครับผมนี่ตั้งอยู่ข้างหน้านะฮะ
ตรงนี้เลยวีกิฟต์ลากสามสิบอย่างที่บอกว่าจะต้องบำรุงจากข้างในไปสู่ภายนอก
โอ้โหคุณนี่มันสุด ติ่งนะอ้าวโอเคไปดู ใช่ไหมล่ะ ทำไม
ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณนายอ้ำพัชราภากับไฮโซโพกประธานวงเนี่ย
กันไม่หยุดเลยนะครับเพราะฝ่ายชายเนี่ยได้เผยภาพสาวอ้ำเนี่ย
แชะคู่กับคุณแม่นั่นเองนะฮะ
ล่าสุดก็ยิ่งรุ้นเข้าไปกันใหญ่เพราะว่าคุณพ่อของพกเนี่ย
ก็ได้โพสต์ภาพอ้ำเนี่ยลงในไอจี
งานนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวว่าที่ลูกสะพ้ายของบ้านนี้หรือเปล่า

อันนี้นะ เนาะ อืม นี่อันนี้คุณพ่อลง นะ

ตอนนี้เขาเป็นแฟนมีแฟนน้องก้อยเขาคบกันจริงจัง

ชิปปี้ นิกกี้กับเนี่ยลองดู
คุณแม่ คือสุดท้ายอะวันนั้นเขาไปออกรายการกัน ที่เดี๋ยวก่อน

อยู่ในรายการแล้วเขาก็เอ้าโดนด้วยเหรอ?
โดนด้วยเหรอโดนหมดเลย ส่งไปหาอะไร

เขาก็แซวเรื่องน้องก้อยอยู่ในนั้นอยู่

เขาอยากบอกเขาบอกว่าตอนนี้เขาน่ารักไง
พักก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง

สถิติเหมือนกันเออ ใช่ไหมล่ะสถิติใครน่ากลัวกับใคร

ระหว่างพี่มดดำกับพี่หนุ่มใครน่ากลัวกว่ากันนะคะ
โหวตมาพี่หนุ่มน่ากลัวเจ็ดสิบเจ็ด

คนเรามันไม่ต้องพูดเยอะหรอกนึกออกป่ะ
พี่จะบอกให้นะน้องมองแค่ตาน้องยังรู้สึกไงแต่

ในคลับเฮาส์นะในห้องที่เขาเล่นกันอยู่นะ
น้องพี่ว่าเมื่อคืนนี้

มดดำเข้าไปเขากำลังคุยกันเออเป็นไงครับเออ

ทุกคนเงียบหมดไม่มีใครพูดเลย ไม่ฉัน

หนุ่มอีกหนึ่งวินาทีมันจะหมดแล้ว

โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดจริงนะครับ

ไม่เอาไว้ฉันทำงานจนถึงดึกคืนนี้สวัสดีฮะ